ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะท้ายที่สุดนะครับ
ก็ไม่มีปฏิหารสำหรับเรือดำน้ำไททันลำนี้
เพราะว่าเป็นที่แน่ชัดแล้วนะฮะว่าพอดำลงไป
น่าจะรับแรงดันไม่ไหว
จนทำให้เรือถูกบีบอัดและระเบิดในที่สุด
ชีวิตมหาเศรษฐีเสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะเราย้อนเหตุการณ์นี้กันซะหน่อยนะฮะ
แล้วก็ดูซิว่าเรือดำน้ำไททันลักษณะหน้าตาเขาเป็นยังไง
เดี๋ยวผมลงไปดูที่กราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
นี่ฮะเราจะขึ้นภาพเรือดำน้ำไทยท่านจำลอง
ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่าเรือดำน้ำลำนี้
คือมันก็มีลักษณะแค่นี้เองเล็กนิดเดียวคุณผู้ชมฮะ
เล็กนิดเดียวฮะความยาวของเรือดำน้ำ หกจุดเจ็ด เมตร
ความสูงของเรือดำน้ำแค่ สองจุดห้า เมตร
คนเข้าไปในเรือดำน้ำลำนี้นะฮะที่รองรับผู้โดยสารได้แค่ห้าคนเนี่ย
ต้องนั่งกับพื้นนะครับคุณผู้ชมฮะส่วนอุปกรณ์อะไรต่างนะฮะ
รวมถึงสิ่งที่จัดสร้างไว้เป็นไทเทเนียมนะครับ
น้ำหนักของเรือดำน้ำนี้ สิบจุดสี่ ตันนะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นรองรับได้แค่ห้าคน
ส่วนออกซิเจนที่บรรจุอยู่ในเรือดำน้ำไททัน
มีออกซิเจนสำหรับห้าคนได้เพียงเก้าสิบหกชั่วโมงเท่านั้น
เมื่อวานในช่วงประมาณสักหกโมงเย็นกว่าตามเวลาบ้านเรา
จะเป็นช่วงเวลาที่ออกซิเจนในเรือดำน้ำไทยท่านั้นหมดนะครับ

เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็เป็นไทเทเนียมนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูความลึกว่าเรือดำน้ำไททันเนี่ย
จะดำดิ่งลึกลงไปได้แค่ไหน

คนเราสามารถดำดิ่งโดยมีถังออกซิเจนได้เพียงสี่สิบเมตร
เห็นคนตัวเล็กไหมฮะอยู่บนเกือบผิวน้ำนะครับ

เรือรบดำน้ำได้ลึกประมาณสามร้อยเมตร
และหลังจากความลึก หนึ่งพัน เมตรลงไปคุณผู้ชม
แสงส่องสว่างไม่ถึงแล้วมันก็จะค่อนข้างมืดตื้อแล้วนะครับ
ซากเรือไททานิกจมอยู่ใต้ก้นมหาสมุทร สามพันแปดร้อย เมตร
ส่วนเรือดำน้ำไททันนั้นจริงนะฮะ
ประสิทธิภาพที่เขาบอกมาในการประดิษฐ์เรือดำน้ำนี้
คือดำดิ่งลงไปในความลึกได้ถึง สี่พัน เมตร
นั่นก็คือไปแตะก้นมหาสมุทรไปอยู่ใกล้ๆเรือไททานิกได้
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปปฏิหารไม่มีจริง
แล้วก็มีการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับว่า
เรือดำน้ำไทยท่านนั้นลงไปไม่ถึงไททานิกด้วยซ้ำ
ลงไปได้ในระยะระหว่างกลางระหว่างผิวน้ำกับไททานิก

ใช่ค่ะ เพราะว่าทางโฆษกของหน่วยยามฝั่งสหรัฐเนี่ยนะคะแถลงออกมา
ถ้าเกิดเป็นเวลาบ้านเรานะตีสองที่ผ่านมา
มีการออกมาแถลงเรื่องนี้ค่ะว่ายานสำรวจใต้น้ำ
ด้วยเครื่องมือควบคุมระยะไกล
มีการตรวจพบเศษซากของยานดำน้ำที่อยู่ใต้พื้นทะเลค่ะคุณผู้ชม
แล้วไอ้จุดตำแหน่งที่เจอเนี่ยนะอยู่ห่างจากส่วนหัวของเรือไททานิกเนี่ย
เมตรแล้วก็มีซากของกรวยแหลมด้านหน้ายานดำน้ำ
ชิ้นส่วนห้องยานแล้วก็กองเศษซากขนาดใหญ่ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพซากที่เจออยู่ข้างใต้ค่ะ
วนขนาดนี้แล้วร่างของมนุษย์ก็คงจะไม่เหลือนะคะ ใช่ค่ะโฆษกหน่วยยามฝั่งสหรัฐเนี่ย ทั้งห้าชีวิตนะฮะ
ก็ไม่ได้ยืนยันนะคะว่าจะสามารถระบุตำแหน่งหรือว่าค้นหาร่างของมหาเศรษฐีทั้งห้าได้หรือเปล่า
เพราะว่าดูจากความยากลำบากมันยิ่งกว่าการงมเข็มในมหาสมุทรอีกค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะหลายคนก็คงอยากจะรู้ว่า
เราก็พอจะรู้กันอยู่แล้วว่าคนที่จะลงไปสำรวจไททานิกแบบนี้ได้เนี่ย
ก็คงจะต้องเป็นมหาเศรษฐีเลย จ่ายเงินต่อหัวก็โอ้โหเป็นเงินไทยก็เก้าล้านบาทนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องเป็นทริปที่อย่างที่บอกแหละค่ะ
ว่าจ่ายเงินในทริปครั้งนี้เกือบเก้าล้านบาท
ไล่เรียงดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เหล่าบรรดามหาเศรษฐีเหล่านี้เป็นใครกันบ้าง
คนแรกค่ะคือนายฮามิชฮาดิ้งนะคะ
เขาเป็นมหาเศรษฐีนะคะพันล้าน
และเป็นนักสำรวจชาวอังกฤษอายุ ห้าสิบแปด ปี
เขาเป็นประธานบริษัทการบิน Action Aviation ด้วย
ซึ่งก็เป็นนักสำรวจชื่อดังที่ชื่นชอบการสำรวจแบบนี้
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจ

นักธุรกิจชาวปากีสถานนะคะซาสดาดาวูดค่ะ
เป็นรองประธานของกลุ่มบริษัทที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของปากีสถาน
เขามีภรรยาและลูกสองคน
หนึ่งในลูกชายคือสุเลมานดาวูดค่ะ

สำหรับทางด้านของลูกชายของเขาสุเลมานดาวูด
คุณป้าคือนางอัชเมดาวูดออกมาบอกว่า
สุเลมานหลานชายเอาจริงแล้ว

กลัวมากที่จะต้องไปทริปนี้

แล้วทีนี้พ่อเนี่ยพยายามขยันขยอก็คือนายศาสดาดาวูด
สุดท้ายเขาเลยจำใจยอมไปเพราะตามใจพ่อ

นอกจากความหวาดกลัวแต่อยากตามใจพ่อ

มันตรงกับวันพ่อแห่งชาติในอเมริกาเหนือ

เรือดำน้ำไททันลงพอดีนะสิบแปดมิถุนายนนะ
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคนค่ะ

คนที่สี่คนนี้นะคะนี่คือสุเลมานลูกชายนะ

คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะคะเขาถูกระบุว่า
น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกควบคุมเรือ
เขาเป็นคนควบคุมเรือไททันนี้
เคยมีการไปสำรวจเรือไททานิกมาแล้วถึงหกครั้ง
เขาเคยพาทีมสำรวจลงไปสำรวจ